มาดูเรื่องราวเล่นลับค่ะ
เป็นอาถรรพ์ก้อนอิดจากวัดเก่าแก่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และไม่ใช่ครั้งแรก ดึกแล้วเล่าเรื่องแบบนี้ได้อืม
คือเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่เขามาเที่ยววัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะแอบเอาก้อนอิดจากวัดนี้
กลับไปบ้านตัวเองกลับไปประเทศตัวเอง

ถึงขั้นต้องส่งก้อนอิดส่งทางปรายศนีย์ข้ามน้ำข้ามทะเล
มาส่งมาคืนที่จังหวัดพระนครศรีธุยาค่ะ
คือบอกว่าเหมือนกับมีคนมาทวงคืนไม่ไหวแล้ว

ขอส่งคืนเจ้าของ

ก็เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

แอบฉวยบางอย่าง
จากวัดจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โบราณสถาน
คือบางทีต่างชาติเขาก็จะคิดว่าเป็นของที่ระลึก
มาเที่ยวที่เมืองไทยแล้วก็หยิบกลับไป
มันไม่ใช่นะคะ คือ มันมีป้ายเตือนนะคะเ ช่น ห้ามปีนป่ายนะ ก็ใช่ไง คะ เอ อ
ห้ามทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมห้ามแต่งตัวไม่สุภาพ
และห้ามหยิบจับอะไรกลับไปไม่ใช่ของที่ระลึกนะคะ
แล้วก็เจอแบบนี้ไม่มีใครกล้าเอาไปแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริง
เรื่องนี้เนี่ยทางนายพานุพงศ์แพ่งกุล
เจ้าหน้าที่สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพระนครศรีธุยา

อิดเก่าเล่าตำนานโปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ครั้งที่สองแล้วตั้งแต่เจอเหตุการณ์นี้มา
กรณีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเก็บอิด
จากโบราณสถานกลับไปประเทศตนเอง
แล้วเจอกับเหตุการณ์แปลกจนทนไม่ไหวต้องส่งคืน
แล้วก็โพสต์ภาพด้วยเนี่ยภาพนี้ค่ะ
เป็นพัสดุที่ชาวต่างชาติส่งมา
ที่สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่
แล้วก็มีเศษอิดเศษปูนชิ้นเล็ก
รวมอยู่สามชิ้นภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยเขาก็ตรวจสอบนะ
ส่งมาจากไหนประเทศอะไรส่งมาจากอังกฤษนะคะ
เจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เขียนข้อความ
ให้เจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพระนคร
บอกว่าขอความกรุณานำสิ่งของสามชิ้น
ส่งคืนบริเวณวัดใดวัดหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีธุยาด้วยครับ
เพราะคนเอาไปอยู่ไม่เป็นสุขฝากส่งคืนเจ้าของขอบคุณ
แต่เขาไม่ได้บอกไง ว่าวัดไหนก็เลย บอกว่าเนี่ยส่งคืนได้ไหมวัดไหนสักที่หนึ่งล่ะค่ะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผู้สื่อข่าวของเราก็ถามเรื่องนี้ไปกับคนที่โพสต์ อืม ค่ะ
เจ้าของเฟซบุ๊กก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะคะ
แล้วก็ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
ก้อนอิดสามก้อนที่นักท่องเที่ยวส่งคืนมา
ในจดหมายไม่ได้บอกอะค่ะให้เอาไปคืนที่วัดไหน มีพัสดุชิ้นหนึ่งนะครับส่งมา
ระบุนะครับที่มาของพัสดุตรงนี้นะครับแต่เป็นของชาวต่างชาตินะครับว่าให้เอาไปคืนวัดใดวัดหนึ่งก็ได้ครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เป็นโบราณสถานเพราะว่าลูกชายเขาได้เก็บเอาไปนะครับแล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่
เกิดความวุ่นวายแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่สงบสุข

ส่งอีกสามชิ้นนี้กลับมาคืนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ก็มีโน้ตเล็กมาบอกว่าให้เอาไปคืนที่
บริสถานวัดใดวัดหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้
ผมก็เลย คิดว่าน่าจะเป็นที่วัดมหาธาตุนะครับ
อันนี้เป็นความคิดหรือว่าเป็นความคิดส่วนบุคคลนะครับ
เพราะว่าวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่มีจุดไฮไลท์ที่เป็น unseen นะครับ
ก็คือเศียรพระเมรักไม้ซึ่งในแต่ละวันเนี่ย
จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับเข้ามาเที่ยวเป็นจำนวนมากครับ
ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดมาจากที่วัดแห่งนี้ครับ

ก็ได้เอามาคืนไปเรียบร้อยแล้วครับผม

คุณพานุพงศ์บอกทีมข่าวของเราว่า

ที่อยู่ดีมีนักท่องเที่ยวส่งของกลับมาทางปรายศนีย์

บางคนเขาอาจจะไม่รู้หรือรู้แต่อยากได้
ก็เนี่ยหยิบเศษก้อนอิดหยิบอะไรไปเนี่ยค่ะ

ว่าการจะเข้าชมโบราณสถานต่างเนี่ย

นักท่องเที่ยวบางคนฝ่าฝืนไง
ยังจะปีนขึ้นไปบางคนตกลงมา
บางคนหกล้มได้รับบาดเจ็บก็มี
เรื่องของการหยิบสิ่งของเสร็จอิดกลับไป
ก็เป็นข้อห้ามเขาก็ติดป้ายบอกค่ะ
ก็ยังมีคนฝ่าฝืนหยิบกันไป
จนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องส่งกลับมา
ข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาเนี่ยค่ะ เหตุการณ์ลักษณะเดียวกันแบบนี้เคยเจอครับแต่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วครับ
ครั้งนั้นเป็นชาวต่างชาติอีกเช่นกันนะครับก็ส่งพัสดุมาที่สำนักงานใหญ่อีกเช่นกันแล้วก็ทางสำนักงานใหญ่เนี่ยก็ส่งมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งนั้นไม่ใช่ที่อยู่ที่วัดนี้ครับครั้งนั้นนักท่องเที่ยวระบุมาเลยครับว่าอยู่ที่วัดราชบุรณะซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากวัดมหาธาตุนะครับเป็นวัดที่อยู่ติดกันนะครับก็เจอเหตุการณ์ที่ชีวิตไม่สงบสุขเกิดความวุ่นวายในครอบครัวอีกเช่นกันนะครับ
เลยส่ง เลยส่งอิฐอันนี้กลับคืนมาครับ
โอ้โห ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆนะคะ ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับนักท่องเที่ยวที่เขาไปชมโบราณสถาน
เขาไปกับครอบครัวนะคะคุณสุธนารัฐเกษณียบุตร
เขาก็บอกว่าไม่สมควรจริงนะนักท่องเที่ยวน่ะ
เวลาไปไปหยิบเอาหินเก่าอิดเก่า
ตามอุทยานประวัติศาสตร์กับติดบ้านกลับบ้านไป

เพราะว่าหินทุกก้อนของเก่าทุกชิ้น
ที่อยู่ในโบราณสถานเป็นของสำคัญที่ทุกคนต้องอนุรักษ์

เหมาะนะคะที่จะเอากลับบ้านไป
เป็นของส่วนตัวไปดูเองคนเดียวที่บ้านเนี่ยค่ะ
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็เล่าให้นักท่องเที่ยวคนนี้ฟังนะคะ

นักท่องเที่ยวต่างชาติแอบหยิบไปต้องเอามาคืน
เธอก็บอกว่าเธอก็เชื่อนะเชื่อเรื่องอาถรรพ์แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ
ก็เลยวอนนักท่องเที่ยวว่าดูแต่ตามืออย่าต้องค่ะ
แล้วก็ของทุกอย่างให้อยู่ในที่ของเขานะคะ

เพราะว่าไม่ใช่ของที่ระลึกนะคะ
แล้วก็มีเรื่องราวมีเรื่องเล่าคุณอริยาคุณผู้ชมค่ะ

เป็นเรื่องราวของความเชื่อความอาถรรพ์
ของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โบราณสถานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวัดราชบูรณะนะคะ
ก็เรื่องเล่าเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อปี สองพัน
กรมศิลปากรเนี่ยเขาสำรวจเพื่อที่จะบูรณะ
บูรณะกันช่วงตอนค่ำของ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อย เนี่ยค่ะ
แล้วก็จะมีสมบัติของมีค่าเยอะประเมินค่าประเมินราคาไม่ได้จริง
แต่คุณผู้ชมบรรยากาศตอนกำลังลงมือขุดเนี่ยนะ
มีเขาลางของอาถรรพ์นักขุดคนหนึ่งในทีมเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
พอเริ่มขุดปุ๊บฟ้าร้องเลยคุณอริยา แล้วอยู่ดีก็ลมพัดแรงเลย
แต่ไม่มีใครสนใจนะก็ขุดกันต่อขุดกันต่อ
พอเอาสมบัติออกมาวางนอกองค์ปรางเนี่ยค่ะก็มีบางอย่างเกิดขึ้น
พระแสงขันชัยศรีก็เกิดแสงเหมือนหิ่งห้อยสว่างวาบมาเลย หลายครั้งเลยนะคะอืม
แล้วหลังจากนั้นก็เกิดอาถรรพ์กับคนที่แอบไปลักลอบขุด
ขโมยบางคนแอบเข้าไปขุดขุดหาของเก่าของโบราณของมีค่าค่ะ
เขาว่ากันว่าขโมยที่เข้าไปลักลอบขุดเนี่ยนะพอขุดไปแล้วเนี่ยกลายเป็นคนบ้าเลยนะ
สติฟั่นเฟือน ประสบเคราะห์กรรมไม่มีที่สิ้นสุดชีวิตตกอับหมดเนื้อหมดตัว ค่ะ
บางคนพอแอบเอาของมีค่าไปเนี่ยเช่นเป็นเครื่องทรงของกษัตริย์เนี่ยนะคะ
กลายเป็นคนบ้าเอามาสวมเอามาถือแล้วก็ไปรำอยู่ในตลาดอย่างนี้ค่ะ
ใครที่ขุดขโมยไปเอาทองคำไปขายในร้านทองปรากฏว่าร้านทองตรงนั้นเนี่ยก็ถูกไฟไหม้
เนี่ยมันเป็นเรื่องราวน่ากลัวแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ไม่ใช่ของของเราอย่าเอาไปแล้วก็สถานที่ที่เป็นโบราณสถานเป็นวัดเก่าแก่
เขามีเรื่องเล่าประวัติศาสตร์อันยาวนานคุณไปแอบขุดขโมยไปเอาไปขายเนี่ย
ก็เจอเรื่องไม่คาดคิดแบบนี้ค่ะ
ก็ย้ำเตือนกันตลอดเนี่ยนะคะ เวลาที่เราไปเที่ยวเนี่ยอย่าเก็บอะไรมานอกจากภาพถ่าย
แล้วก็อย่า ฝากหรือว่าอย่าทิ้งอะไรไว้นอกจากความทรงจำ ค่ะ ใช่
ฟังคุณเขมมาสอนเล่าแล้วก็ขนลุกนะ นะคะก็เป็นเรื่องเล่าต่อต่อกันมา อืม